นับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ กลับมาสนุกและอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งระดับตำนาน
ซึ่งตอนนี้ได้เวลาพิสูจน์รสชาติกันแล้ว

เฮียชิมแล้วช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ

เพื่อ

เนื้อเคี้ยวเข้าไปมันมีแต่ความนุ่มความเหนียวของมันตลอดเลย ครับ

อย่างเดียว อย่างเดียวเลยเหรอใส่น้ำปลาอย่างเดียวเลยนะ
ซุปก็มีความหอมและความหวานในตัวนะฮะ

อุตส่าห์ไปอยู่นิวยอร์กตั้งห้าปี
ไปเป็นเชฟด้วยไปทำงานร้านอาหารด้วย

ที่เราไปร่ำเรียนมามาพัฒนาอะไรที่ร้านต่อไหม
ก็เอามาพัฒนาในเรื่องต่างๆ

ส่วนผสมเหมือนกันแต่การใส่ไม่เหมือนกัน

ว่าไง สมมติผม

ถ้าสมมติพ่อทำอะมัน

เพราะว่าอย่างบางทีเรากินหมูเด้งอย่างเงี้ย

ก็คือผมก็เอาความรู้มาปรับปรุง
ว่าเราจะใส่อะไรก่อน

ในการผสมผสานนะแล้วช่วงแรกที่มาปรับวิธีการของพ่อเนี่ยมีทะเลาะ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

มีอะไรอีกที่เราอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงของร้านนี้

เพิ่มเมนูใช่ไหมเพราะว่าจริงจริงแล้วของของพ่อก็

เมนูหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นใช่ครับ

มีคนก็จะเพิ่มหมูเด้งอะไร

เต็มเต็มเลยเอาละครับสำหรับใครที่มาที่ปากช่องแห่งนี้นะครับ
อยากจะมาที่ร้านเล้งเนี่ยร้านตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางมายังไง
ง่ายมากครับมาที่สถานีรถไฟปากช่องครับ

อยู่หน้าสถานีเลยง่ายมากมากเปิดปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดสามโมงครึ่งครับ

เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับผม

ขอบคุณครับ
ออกเดินทางกันต่อค่ะเมนูต่อไปเรายังอยู่กันในแหล่งชุมชน
ซึ่งร้านนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา
พี่อาเพ้งเจ้าของร้านการันตีเลยว่า
สะอาดอร่อยและให้บริการประทับใจลูกค้าทุกท่าน
อะเฮียเขาโปรยมาสักขนาดนี้
ก็ต้องไปเมาส์มอยกันสักหน่อยแล้วล่ะค่ะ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
เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวถูกไหม แล้วก็บวกกับเป็นคนชอบการเดินทาง ก็เลยเอาสองอย่างนี้มารวมกัน มันมารวมกันได้ยังไงครับ เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยว ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ จากเดิมเนี่ยคือเป็นคนชอบเดินทาง แวะชิมไปเรื่อยเหมือนพี่น็อต เป็นคนชอบกินเส้น ทีนี้วันหนึ่ง ครับผม อ่า ครับผม

ทำ เป็นสูตรของตัวเอง เป็นสูตรของตัวเอง เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวของปากช่องในแบบฉบับของอาเพ้ง อ่า ถูกต้องครับ Detail ของร้านอาเพ้งยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ไว้กลับมาชมกันต่อช่วงหน้านะจ๊ะ